เมื่อวานนี้ค่ะที่พื้นที่จังหวัดราชบุรีในอำเภอเมืองเลยนะในตำบลบางป่าเขาบอกว่าฝนตกก็แรงพายุก็มาต้นไม้เนี่ยโดยเฉพาะสวนมะพร้าวน้ำหอมสวนผลไม้ต้นไม้ใหญ่ราบเป็นหน้ากลองสภาพแบบนี้เห็นไหมคะเมื่อสักครู่นี้ราบเป็นหน้ากลองเลยและเขาก็ไปสำรวจความเสียหายเนี่ยค่ะไปเจอสารไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด สภาพอยู่ดี อุ๊ยแต่แต่บริเวณโดยรอบนี่คือต้น
จุดนี้คือสารใยมอนค่ะและนอกจากต้นไม้หักโค้นกิ่งไม้หักลงมาแล้วเขาบอกว่าจุดนี้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านเลยพอไปสำรวจความเสียหายไปเจอสารใยมอนยังอยู่ดีค่ะไม่ได้รับความเสียหายคือความเสียหายของเขาเนี่ยมันนิดมากเลยนะคะจนใช้คำว่าไม่ได้รับความเสียหายแม้จะมีกิ่งไม้ใหญ่ล้มทับที่เสียหายคือชุดไทยค่ะที่คนเอาไป
ถูกลมพัดปลิวไปสองชุดเท่านั้นเองชาวบ้านก็เชื่อเลยค่ะเชื่อในปาฏิหาริย์และที่ผ่านมาชาวบ้านมักจะเห็นผู้หญิงเดินอยู่บริเวณศาลนอกจากนี้มีคนแห่มาขอโชคขอลาภทุกงวดด้วย

คนที่ถูกนี่ เห็นเดินเป็นคนเลยเป็นรูปแล้วหันไปอีกทีก็ไม่มี มันก็เลยกลายเป็นว่าก็เป็นคิดว่าเป็นนางไม้อะไรอยู่ตรงนั้นอะแต่นี่ว่าก็ไปเข้าขอหวยกันก็ถูกกันเยอะ แล้วบางวันนี้ก็ก็แปลก เขาเรียกว่ายายมอน
นะว่าลมพัดทำไมชุดไม่กระจายมานะ ลมแรงมากต้นไม้ล้มราบแต่ว่าศาลนั้นชุดชุดแต่เขาเรียกชุดอะไรนะชุดไทยอะไม่มีปลิวออกมาเลย ครับ มีปีสองชุด แล้วแล้วแล้วที่ว่าต้นไม้หักโค่นใส่ศาล ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไร มีแต่
ขวางหน้าประตูผม ขวางประตูหน้าบ้านที่ว่าอยู่ตรงศาลนะที่เขาดูแลฟาดมั่งเช็ดมั่งที่เขาคอยดูแล
แต่มันก็น่าแปลกนะว่าทำไมมันไม่ ไม่พังไปเลยนะเพราะลมตรงนั้นแรงมาก
คุณอาริยาคะชุดไทยกับต้นมะพร้าวอันไหนน่าจะแข็งแรงกว่ากัน
ต้นมะพร้าวสิแต่ต้นมะพร้าวหักอะชุดไทยอะ ชุดไทยอยู่ค่ะชุดไทยยังแขวนอยู่แบบนี้อยู่หน้าศาลเนี่ยนะคะ
นี่แหละชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเป็นปฏิหารนอกจากนี้บอกว่าถ้าใครมาขอโชคขอลาบ
สมหวังนะแก้บนต้องแก้บนแก้บนด้วยทุเรียนและผลไม้ต่าง
ที่ขาดไม่ได้น้ำแดงกับประทัดค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่คนที่ถูกนี่เป็นคนในหมู่บ้านหรือคนนอกหมู่บ้านครับ
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีมีคนไปเจอหม้อดินเผาสองใบถูกปิดผนึกด้วยผ้าสีแดงนะคะ
ทีมกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาได้รับแจ้งเพราะว่าประชาชนเขาก็เป็นกังวลนะ
ถ้าเห็นหม้อแบบนี้ก็นึกถึงนู่นแหละหม้อแม่นาคอะเนาะ
มีวิญญาณอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าถูกสะกดวิญญาณหรือเปล่า

เป็นกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาต้องไปเอาขึ้นมาจากคลองส่งน้ำชลประทานข้างอ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชาเย็นเมื่อวานนี้เอง
ชาวบ้านเขาแจ้งบอกว่าออกไปหาปลาแล้วก็ไปเจอหม้อดินสองใบลอยอยู่ในน้ำ
ด้วยความกลัวอาถรรพ์มนต์ดำไม่มีใครกล้าแตะเลย
กู้ภัยก็ต้องมาแตะค่ะเอาขึ้นมาด้วย
เรื่องต้นคาดว่าน่าจะมีคนเอามาลอยน้ำไม่นานเพราะหม้อยังใหม่อยู่เลย
การทำลักษณะนี้น่าจะเป็นการถ่วงวิญญาณหรือขังมนต์ดำอะไรไว้ตามความเชื่อโบราณ
ต่อมาทีมกู้ภัยเอาหม้อดินไปให้พระที่วัดนะคะทำพิธีเปิดผ้าแดง
เปิดไปเจอกระดาษเขียนด้วยอักษรภาษาจีน
รวมถึงกระดาษเงินกระดาษทองแต่ไม่เจอโครงกระดูกหรือสิ่งของที่บอกว่ามันมีมนต์ดำอยู่ในนั้น
จากนั้นพระสงฆ์ค่ะทำพิธีสวดบังสุกุลและนำหม้อไปทุบทำลายซะเอาไปเผาซะ
ขณะที่ชาวบ้านค่ะมาดูการทำพิธีเชื่อว่าคนที่เอาหม้อดินมาลอยน้ำน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
และทำเพื่อปลดปล่อยเคราะห์กรรม ค่ะ พร้อมกันนี้ชาวบ้านไปมุงดูด้วย ดูป้ายทะเบียนรถกระบะ ดูอะไรคะ
นี่มีมาให้ดูด้วยไหมเนี่ย น่าจะมีน่าจะเอานี่นี่มาแล้วมาแล้วเนี่ยนะคะรถกระบะคันนี้ทำไมถึงจะต้องไปดูป้ายทะเบียน
เพราะว่านำหม้อดินมาเข้าทำพิธีที่วัด เป็นทะเบียนระยองนะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะ ลองดูลองดูงวดหน้างวดหน้างวดนี้ไม่ทันละผ่านไปละ เออค่ะ